ช่วงนี้เรามาอัปเดตคดีที่เกิดขึ้น
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกกับแม่กันหน่อย
คุณผู้ชมได้ติดตามข่าวไปแล้วที่มีลูกคนหนึ่งเนี่ย

ทำให้ลูกเสียชีวิตด้วยน้ำมือของแม่เอง
คุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยมีญาติญาติแล้วก็มีคนรู้จักเนี่ยออกมาแฉพฤติกรรมของลูกว่าเป็นอย่างไร
รวมทั้งตัวเธอเองซึ่งผู้เป็นแม่ก็ประกันตัวเพื่อออกมาสู้คดีนะครับ
ต้องขออนุญาตทำภาพเป็นสีแบบนี้เพราะว่าตัวที่ตัวแม่เนี่ยเลือดเยอะมาก
เลือดยังคงมีอยู่เพราะว่าเลือดจากการที่แทงลูกนะครับ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือนางปรียาการักษ์อายุห้าสิบปี
เป็นแม่แท้ใช้มีดแทงลูกแท้ถึงแปดแผลจนเสียชีวิต
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ก่อนที่จะรอมอบตัวเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะว่าลูกชายของเขาเนี่ย
เข้าไปขอเงินพยายามจะขอเงินไปกินเหล้าเธอไม่ให้
ลูกชายพยายามพังประตูเข้าไปจะทำร้ายเธอทำลายข้าวของในโรงงานที่ทำงานอยู่
สุดท้ายโมโหทนไม่ไหวความมีดแทงลูกชายจนเสียชีวิตนะครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปถามน้องสาวของคุณแม่คนนี้
ปี และเป็นน้าสาวของผู้ตายบอกว่า
คือแม่คนนี้พี่สาวเขาเนี่ยรักลูกมาก

หลังจากเลิกกับสามีก็มีลูกคนเดียวเนี่ย
คนนี้เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะฮะ
ปริยาคือแม่คนนี้เนี่ยทำงานหาเงินเลี้ยงลูกเองมาตลอด
แล้วก็ยังต้องดูแลแม่ที่แก่ชะลาด้วย
ทำงานที่โรงงานลูกชิ้นมาสามสิบกว่าปี

ก่อนหน้านี้นิสัยน่ารักนะอ่อนน้อมถ่อมตนว่านอนสอนง่าย
แต่พอเรียนจบปหกปุ๊บเข้าสู่วัยรุ่นนิสัยเริ่มเปลี่ยน
เพราะติดเพื่อนและเกเรมากขึ้นนะครับ
ขณะที่ผู้เป็นแม่เองพยายามหาเงินแต่ก็ทำได้ไม่นาน
คือแม่เองเนี่ยพยายามหางานให้ลูกทำนะแต่ลูกทำได้ไม่นานต้องออก
เพราะว่านิสัยเข้ากับเพื่อนร่วมงานไม่ได้
จากนั้นผู้ตายกลายเป็นคนไม่ยอมทำงาน
เอาแต่เมาเหล้าดื่มสุราแล้วมีแม่เนี่ยคอยหาเงินส่งให้ใช้ตลอด
ถ้าวันไหนไม่ได้เงินก็จะอารวาสและข่มขู่ทำร้ายร่างกายแม่
คนแถวนั้นเขารู้กันดีญาติพี่น้องทราบดีว่าลูกคนนี้เป็นอย่างไร
ใช่ก่อนเกิดเหตุสามวันเนี่ยนางปริยาไปปรับทุกข์กับน้องสาว
ระบายความทุกข์เรื่องของลูกชาย
แต่สุดท้ายก็ไม่รู้จะหาทางออกอย่างไร

ถึงแม้ลูกจะเกเรก็รักอยู่ดีนะครับ

สงสารนะสงสารและเห็นใจแม่คนนี้เป็นอย่างมาก

ว่าลูกของนางปริยาเนี่ยเกเลมาก

ชอบไปทะเลาะกับแม่เป็นประจำ
แต่ว่าด้วยความเป็นแม่คุณผู้ชม
ว่าลูกจะเลวแค่ไหนแต่รักลูกมาก

ก็แม่ก็คือแม่ค่ะเออก็ต้องให้ทุกครั้งที่ลูกมาขอ

นางปริยาเนี่ยไปของานคนอื่นทำเพราะ
ต้องการจะหาเงินเยอะให้ลูกใช้
แล้วก็เอาไปดูแลแม่ที่นอนป่วยอยู่

ว่าไม่มีแม่คนไหนหรอกที่จะไม่รักลูก

จะทำร้ายร่างกายลูกจนถึงขั้นกับตาย

อันนี้เพื่อนบ้านเขาพูดมานะครับ
ตอนนี้นางปริยาถูกดำเนินคดี
ข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา

ขณะที่ญาติตอนนี้นำศพของหลาน
ก็คือน้องผู้เสียชีวิตไปบำเพ็ญกุศล
ประเพณีซึ่งก็ได้ขอให้

จากนั้นก็เคลื่อนย้ายศพไปที่สุสานหายา
เพื่อทำการชาปนกิจเมื่อวาน

เพราะว่าคือโดนฆ่าคนตายโดยเจตนา
หลายคนก็มองว่ามันเป็นการป้องกันตัวหรือเปล่า